วรธรรมนะคะพระเอกในดวงใจของคนไทยทุกๆคนนะคะ
คืนนี้เนี่ยสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่ห้าแล้วนะคะแต่ว่า

ทางครอบครัวของคุณโอวรุษนะคะได้ไปทำพิธีถอนสูตรดวงวิญญาณ
คือเป็นความเชื่อของชาวภาคเหนือนะคะว่าจะต้องทำพิธีนี้
เพื่อบอกดวงวิญญาณว่าเสียชีวิตแล้วนะ
แล้วก็จะต้องไปทำพิธีในจุดที่เป็นบ้านพักของคุณโอค่ะ
ก็คือจุดที่คุณโอหมดสติไปนะคะ
เมื่อช่วงเช้านี้เองทางครอบครัววรธรรม
ประกอบพิธีถอนสูตรดวงวิญญาณคุณโอวรุษนะคะ

เป็นสถานที่ที่คุณโอวูบหมดสติไปนะคะ
ประเพณีนี้เป็นประเพณีความเชื่อโบราณของทางภาคเหนือนะคะ
กล่าวเจ้าของดวงวิญญาณให้รับรู้ว่าจากโลกนี้ไปแล้ว

ยังสถานที่ประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ซึ่งได้มีการนิมนต์พระสงฆ์สี่รูปมาประกอบพิธีนะคะ
นำสตวงสี่สตวงตกแต่งด้วยทงขาว

ใช้บทสวดถอนบทกรุณา

แล้วก็นำรูปถ่ายของคุณโอวรุษ
มาเป็นตัวแทนในการประกอบพิธีนะคะ
ในพิธีนี้มีแค่คุณพ่อแรม
คุณแม่ปุ๊กอรพินแล้วก็คนสนิทเท่านั้นนะคะ

ใช้เวลาในการประกอบพิธี สามสิบ นาทีค่ะ
คุณพ่อแรมวรธรรมให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะว่า

จะนำร่างของคุณโอไปเก็บไว้ที่วัดดอยแก้ว
ตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นวัดที่คุณโอเคยไปบวชเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
แล้วก็เพื่อรอขอพระราชทานเพลิงศพนะคะ
ตกหัน ตอนนั้นจะก่อนไป
ยาบาลหัวใจหยุดเต้นที่บ้านแล้ว
ก็เลยมาสูดวิญญาณออกจากบ้านไป ตอนที่ที่โอช็อกเนี่ย วิญญาณมันเขาตกที่นั่นอืม ก็เลยอัญเชิญ วิญญาณ ครับ ตกตรงนั้นครับ ครับ ครับ
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคุณโอวรุธเป็นคืนที่ห้านะคะ
มีพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเดินทางไปร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
นี่คุณก๊อฟเบญจพลนะคะ
มีคุณจิ้มชวนชื่นคุณแฮกชวนชื่นนะคะ
ก็เดินทางไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะคุณนีโน่เมธานี
คนสนิทของคุณโอวรุษให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า
จะมีการเปลี่ยนวัดนะคะ ที่บรรจุร่างของคุณโอวรุฒนะคะอืมครับ
คือจะเก็บเอาไว้เป็นเวลาร้อยวันนะคะ
ที่วัดรัฐิวันพระนอนขอนตานอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เพราะว่าเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่กว่า ก็คือมีการเปลี่ยนสถานที่นะคะอืม
เพราะว่าจะได้สามารถรองรับคนที่จะไปร่วมงานได้มากขึ้น